การเตรียมเสาเรือนนั้นเริ่มด้วยพิธีทำขวัญผีนางพญาซึ่งปกปักรักษาต้นไม้ที่จะถูกตัดมาทำเสาเรือน
เมื่อไม้ถูกแปลงรูปแล้วจะมีเพศและนามด้วยเช่นนางไม้ซึ่งหมายถึงแผ่นกระดาน
นางเรียงหมายถึงเสาไม้ขนาดใหญ่ปักเรียงเป็นแถว หรือเรียกว่าระเนียด
นางจรรย์หมายถึงเสาค้ำเพิงหลังคา และท่อนไม้ที่วางประกับอยู่บนระเนียดเรียกว่านางอุ้มเป็นต้น
นอกจากนี้เสาไม้ก็ยังมีระดับชั้นเป็นเสาเอกเสาโทเสาตรีหรือเสาพลเหมือนกับการจัดตำแหน่งข้าราชการ
นอกจากไม้แล้วไม่มีวัสดุก่อสร้างอื่นใดที่มีนามและเพศซึ่งมีความหมายและความขลังเช่นนี้ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย